หรับงานงานบวช งานบวชของหนุ่มหน่องธนานั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละค่ะหลายคนก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ไปกันชุดใหญ่ทั้งครอบครัวเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวภาพขึ้นมาก่อนเลยนี่เป็นภาพความประทับใจของ
เรียกว่าว่าเป็นวันมงคลของครอบครัวนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
นาน้องชายคุณบอยปกรณ์ค่ะเจ้าตัวถือเลิกดีเข้าศึกษาพระธรรมที่วัดปฐุมวนารามราชวรวิหาร
ฉายาทางธรรมว่าโสพลธโนผู้มีทรัพย์เป็นจิตอันผ่องใสค่ะ
งานนี้ค่ะทั้งคุณแม่งามทิพย์แล้วก็พี่ชายคนโตเฮียบอยกับน้องชายอย่างหนุ่มพัฒน์นี่นะคะ
รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องคนสนิทในวงการบันเทิงพี่ป๋อมแปมนิติหรือว่ายายยายของเรา
ยายเธอเที่ยวไทยนี่นะก็เข้าร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทุกคนลงภาพบรรยากาศในพิธีที่เป็นไปด้วยความเรียบง่ายพี่บอยเขาโพสต์คลิปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนะฮะรวมไปถึงคุณแม่งามทิพย์หนุ่มพัฒน์ลงภาพพร้อมกับข้อความอนุโมทนาซะ
ธุอิ่มบนกันไปกับพระใหม่ค่ะซึ่งบรรดาแฟนคลับคนในวงการนะ
เกรทวรินทรพี่ปั๊บโปเตโต้พี่โอปอลปานิสราแล้วก็อีกหลายคนค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์สาธุกันแบบเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ
เป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ
ก็เป็นการบวชภายในครอบครัวอย่างที่พระหน่องเขาตั้งใจเอาไว้นะคุณผู้ชม